ตำรวจเสียรู้ผู้ต้องหา

กลายเป็นผู้ต้องหาขังตำรวจแทน

เขาบอกดาบมีงูในห้องขังมาช่วยผมหน่อย

คว้าไม้เนี่ยเปิดห้องขังไปจะไปตีงู

ทันใดนั้นผู้ต้องขังออกมาจากห้องขังครับ

กลายเป็นตำรวจถูกขังแทน
นี่ชมภาพนี่ อันนี้ตำรวจกำลังจะเข้าไปช่วยนะ เห็นมันมีงูนะ เห็นใจดาบตำรวจคนนี้

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของโรงพักที่เสนาของพระนครศรีอยุธยา
ไหนงูตรงไหนก็คุยกันไปมา

เนี่ยดาบก็ต้องพยายามจับตัวเพราะว่าก็ระแวงอยู่เหมือนกันว่าจะหนี

นี่ฮะจังหวะนี้ครับสักพักหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะขณะที่นายอนันต์หรือว่าเบ้นโกมลวานิส
อายุ ยี่สิบสาม ปีเขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดออกอุบายอยู่นะ
ตอนแรกก็เอะอะโวยวายเนี่ยมีงูหลุดออกมาในห้องขัง
ดาบช่วยผมหน่อยกำลังจะถูกงูกัดก็เรียกดาบคนนี้เข้าไปช่วย
อ่าเข้าไปแล้วตอนนี้อยู่สองคนนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์ทำหน้าที่เป็นสิบเวรดูแลห้องขัง
นี่สุดท้ายเป็นไงครับ
คือต้องบอกว่าลักษณะเนี่ยเขาดูทำท่าเหมือนมีความจะวิ่งจะวิ่งหลายที
ดาบตำรวจก็พยายามจับทั้งคอจับทั้งเสื้อ
พยายามดึงตัวไว้หลายต่อหลายทีเหมือนกันนะครับ
เขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
แต่คือเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยเนอ
พอบอกว่ามันมีงูอะ นี่ฮะสุดท้ายวิ่งออกไปแบบนี้เอามีตำรวจตามนะแล้ว ก็ไปล้มซะอย่างนั้นอ้าวสุดท้ายเนี่ย นะฮะคือตำรวจก็ เอาเอา โถโ ถ
ถูกขังเอาไว้นะครับแล้วไอ้ผู้ต้องหานี่ก็ออกไปแม้พยายามจะคว้าแล้วก็ตามแต่ก็ไม่ทันคุณผู้ชมนะ แล้วก็ฉวยโอกาสเปิดประตูห้องขังออกไปปิดล็อก

ดาบก็เลยมีการตะโกนร้องโชคดีมีเพื่อนตำรวจอยู่ตรงนั้นนะฮะก็วิ่งตามผู้ต้องหาไป นะฮะ แต่สักครู่เห็นไหมล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นเลยครับ แต่รีบไปหน่อย
หน้าโรงพักนี่แหละผู้ต้องหาก็วิ่งหนีเข้าป่าย่าใกล้โรงพักหายตัวไป

พอตำรวจคนนี้วิ่งตามไม่ทันเขาก็มีการขอกำลังเสริม
จากกู้ภัยปูพรมค้นหาในเบ้นที่เป็นผู้ต้องหา
วิ่งเข้าไปในป่าห่างจากโรงพักเสนาสักสองร้อยเมตร
พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แหละเขาเห็น
แต่ว่าหากันทั้งคืนก็ไร้วี่แววคุณผู้ชม
ก็เลยใช้แผนใหม่ส่งกำลังเสริมไปตามที่บ้านเลยก็ยังไม่พบตัว
วันนี้จะมีการขอสารออกหมายจับในเบ้นในข้อหาหลบหนีสถานที่กักขัง
ส่วนดาบตำรวจรัศดาจะถูกตั้งกรรมการสอบ
เพราะว่าแน่นอนบกพร่องในหน้าที่ทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีออกไปได้นะครับ
ผมเชื่อว่าดาบเขาไม่ได้ตั้งใจไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้หรอก
คืออย่างที่บอกว่าดาบแพมทั้งจับคอเสื้อจับแขน
แล้วก็เป็นห่วงงูมันจะฉกหรือเปล่าแบบนี้นะฮะ